เดี๋ยวจะมาดูนโยบายของผู้ลงสมัครแต่ละคน
แต่มาดูเรื่องของจำนวนผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งหน่อยค่ะ
เพราะว่าจำนวนก็อาจจะลดลงนะคะ
เพราะว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีการแถลงออกมาอย่างเป็นทางการจากศาลยุติธรรม
ว่าที่ประชุมกตได้มีมติลงโทษวินัยร้ายแรง
ด้วยการไล่ออกนายสารวุฒิเบนจกุล
อดีตเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรม
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหมายเลขยี่สิบ
แต่ก็มีรายงานว่ามตินี้เป็นเรื่องจริง
จากคดีโครงการปรับปรุงอาคารศาลจังหวัดพระขนง
ว่ามีเอกชนเข้ามาดำเนินการปรับปรุงอาคาร
ก่อนที่สำนักงานสารยุติธรรมจะประกาศประกวดราคา
ลงนามทำสัญญากับเอกชนอย่างเป็นทางการ
ตอนนี้ประหลัดกรทมก็ประสานไปที่สำนักงานสารยุติธรรม

เพื่อพิจารณาถอนชื่อจากบัญชีรายชื่อ
ผู้สมัครลงเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพหานครต่อไปนะคะ

เรียกร้องให้ผู้สมัครประกาศนโยบาย
เพราะว่ากรทมงบเยอะ แปดหมื่นล้านต่อปี
ที่สำคัญมีอำนาจในการออกใบอนุญาตอนุมัติหลายร้อยเรื่อง
ทีนี้นโยบายด้านนี้เป็นยังไงกันบ้าง
กับเท่าที่ดูมีแค่สองท่านเองที่มีนโยบาย
คือที่เขาชูเป็นนโยบายหลักของเขาเนี่ยนะฮะสองคนที่ถูกระบุถึงนะครับ
หนึ่งในนั้นคือคุณรสนาโตศิตระกูลนะครับผู้สมัครหมายเลขเจ็ดนี่นะฮะลงอิสระนะครับ
ประกาศเป็นโซโลแกนตั้งแต่แรกว่ากรุงเทพมหานครจะต้องหยุดโกง
เพื่อที่จะนำเงินเหล่านั้นมาพัฒนากรุงเทพมหานครนะครับ
อีกคนนึงก็คือคุณวิโรธลักษณะอดีศรนะครับผู้สมัครหมายเลขหนึ่งจากพักก้าวไกล
ชูเป็นนโยบายหลักเลยก็คือการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้าง
แต่คุณวิโรธบอกว่าปัญหาอื่นก็ไม่ทิ้งนะฮะ
ปัญหาพื้นฐานต่างอย่างเช่น เรื่องของระบบขนส่งสาธารณะ
เรื่องการศึกษาเรื่องการจัดการเรื่องทางเท้า
ซึ่งจะต้องทำควบคู่กันทั้งหมดนะฮะ
วันนี้คุณวิโรธเนี่ยไปตรวจสอบปัญหาทางเท้าที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ
ซึ่งจะช่วยเรื่องความแม่นยำของข้อมูลมาประมวลผลเรื่องความกว้าง
ความยาวความสูง จะสามารถพบปัญหาเรื่องของทางเท้าได้ทันที
แล้วจะแก้ไขได้อย่างแม่นยำกว่า
จะช่วยเก็บข้อมูลหรือว่าสำเนาของเมืองได้ด้วย

คุณสกลทีพัทยกุล ผู้สมัครผู้ว่ากทมหมายเลขสาม
วันนี้ไปหาเสียงที่ดินแดงห้วยขวางนะครับ

คุณสกลทีบอกว่าถ้าได้โอกาสเป็นผู้ว่ากอทม.
สิ่งแรกเนี่ยจะไปดูเรื่องงบประมาณก่อนเลย

นี่คุณสกลทีบอกว่าจะไปดูก่อนเลยว่าโครงการไหนสำคัญน้อย

ข้อดีอาจจะป้องกันเรื่องการทุจริตได้ในระดับหนึ่ง
แต่ข้อเสียก็คือบางทีเอาเรื่องของราคาที่ถูกเนี่ยมาแข่งขันกันเนี่ย

ซึ่งนโยบายทั้งหมดเดี๋ยวจะปราศัยใหญ่
ศุกร์ที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ลานคนเมือง

ยี่สิบ พฤษภาคมที่วงเวียนใหญ่นะฮะ